ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึง
ทีมพลากุ้งพุ่งไป
ฮั่นลูกทีมทีมพระกุ้ง
พุ่งไป
กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึง
ทีมกอล์ฟซิลล่า
แกงส้มลูกทีมภารกิจกินทีมกอล์ฟซิลล่า

สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่จะทำให้คุณทุกคนเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยและจีนได้ดียิ่งขึ้น
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่พวกคุณจะต้องไปต่อ
ทีมไหนกินให้ไวและไปให้ถึงได้เร็วที่สุด

จะต้องได้รับบทลงโทษ
ที่อาจจะทำให้คุณถึงกับ

คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่คุณจะต้องไปในวันนี้

และร้านที่พวกคุณจะต้องไปในวันนี้นะครับ

ร้านเนี้ยเมนูตรงกลางสั่งไม่ได้

เหลือพัน แปดครับ

สองใส่เอ่อ ลาบลอย

อย่าให้รู้ว่ามีทีมอื่นมาเหมือนนะ

ใส่การิมไปสัก แปดร้อย

น่าจะเป็นร้านที่มีราคาสูง สองพัน

ก็พอพันห้า เอาพันห้าครับ เอาใส่พันพันห้า
พันห้านี่ขนมปังมาเป็นหลายตึกเลยนะฮะ เดี๋ยวคุณจะรู้

เดี๋ยวก็รู้ ชั้นสอง
ผมขอเอาไปใส่ที่ร้านลาบลอยครับ ครับผม

โชคดีในการตัดสินใจครั้งนี้

จะมีโอกาสโทรมาหาผมเพียง
แค่ทีมละหนึ่งครั้ง
เพื่อกราบกราน

ใครไปถึงจุดสิ้นสุดก่อน
ทีมนั้นจะเป็นทีมที่ชนะทันที

ไปดิไปดิไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้

เร็วไปไปไปไปเร็วเฮ้ยพี่
ใส่เบลใส่เบลใส่เบล คันนี้พี่ มึงคันนู้น
คันนู้น เร็ว เอ้าอะไรวะอะไรวะ

ที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ร้านที่สาม หนึ่งพันสอง
บาท ส่วนทีมคุณพลากุ้งได้วางเงินไว้ใน
ร้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ร้านที่สอง หกร้อย บาท
และร้านที่ สาม หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ มาลุ้นกันว่าพวกเขา
จะต้องเจอกับอาหารอะไรและปริมาณเท่าไรในแต่ละร้าน

ขวาครับ เฮ้ยผิดว่ะพี่ออกก่อน

โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ

ต้องสังเกตให้ดีร้านการิมจะอยู่ทางขวามือ

เฮ้ยใช่ ร้านนี้เลย พี่เคยกิน ใช่ป่ะ พี่เคยกินเหรอ เฮ้ย
ร้านนี้โอเคเลย สบายเลยเว้ยสบายเลยเว้ย เฮ้ยมันว่ะเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยไปไปไปไป
ร้านที่หนึ่งการิมโรตีมะตะบะร้านอาหารไทยมุสลิมชื่อดังระดับตำนาน
ที่อยู่คู่ถนนพระอาทิตย์มากกว่า แปดสิบ ปี
และเมนูที่เลือกมาให้ทั้งสองทีมได้ทานในวันนี้ก็คือโรตีมัตตบะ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

โอ้ยมาช้าเหลือเกิน มาช้าเหลือเกิน เอ้า

คุณลงมาเท่าไหร่ พัน พันเจ็ด เดี๋ยว

เกิดมาไม่เคยกินเลยมัตตบะพันเจ็ด

ชิ้นครับพี่ สี่ สี่สิบสอง

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท

ชิ้น กินเลย

เฮ้ยส้มสบายแล้วพวกเราสิบจานแล้วเว้ย

กำลังมุ่งมั่นตั้งใจในการกินอาหารอยู่นั้น

ทีมของคุณพระกุ้งกำลังจะประสบปัญหาอยู่แล้วครับ

คุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย

ผมไม่ค่อยชอบอาหารที่มันมีแบบกลิ่นเครื่อง เทศ เครื่อง เทศอ๋อ

ฮั่นกินอะไรไม่ได้เลย